รถไฟแห่งประเทศไทยและตำรวจสอบสวนกลาง

ในการดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนที่เดินทางด้วยรถไฟ

ไปดูเรื่องนี้จากรายงานกันหน่อยค่ะ
รถไฟถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของประชาชน
ที่เลือกใช้มากที่สุดในช่วงเทศกาล
สงกรานต์ปีนี้กองบังคับการตำรวจรถไฟ
ร่วมกับหน่วยงานต่างในกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ระดมกำลังตำรวจเข้มงวดในการดูแลความปลอดภัย

โดยจัดกำลังตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบ

เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและเฝ้าระวังเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น
ตรงนี้เนี่ยเรามีการจัดชุด ดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน

ตั้งแต่บนขบวนรถไฟจะมีเจ้าที่ตำรวจตรวจสอบ
ทั้งในเครื่องแบบทั้งนอกเครื่องแบบ
หลังจากนั้นก็มาดูที่สถานีรถไฟ
นอกจากนั้นเนี่ยเราก็มีชุดปฏิบัติการ
โดยจัดชุดปฏิบัติการของกองบังคับการหนึ่งชุด
แล้วก็กองกำกับอีกห้าชุด
หมุนเวียนสับเปลี่ยนสนับสนุนการปฏิบัติของสายตรวจที่อยู่บน บนรถบนรถไฟ
เพื่อป้องกันเหตุให้กับพี่น้องประชาชน
ผู้บังคับการตำรวจรถไฟยังแนะให้ผู้โดยสารทุกคน
ปฏิบัติตัวตามข้อกำหนดเมื่ออยู่บนขบวนรถ
เพื่อหลีกเลี่ยงจากการถูกหลอกลวงจากมิจฉาชีพ
ทั้งการไม่พกเงินติดตัวจำนวนมาก
การไม่รับสิ่งของจากคนแปลกหน้า
และตรวจสอบรายละเอียดของขบวนรถก่อนที่จะเดินทาง
อีกทั้งการสูบบุหรี่และดื่มสุราบนขบวนรถนั้น
เป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำได้
แต่ว่าผู้โดยสารก็ต้องช่วยช่วยตัวเองด้วยหมายถึงว่าของทรัพย์สินอะไรก็ต้องแบบ เอาไว้ใกล้ตัวตัวเองใช่ใช่ครับเพราะว่าตำรวจเราอาจจะระแวดระวัง
เหนือจากการรักษาความปลอดภัยในขบวนรถไฟแล้ว

ยังควบคุมการทำงานของพนักงานขับรถ

โดยสั่งห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลทุกชนิด
และมีการตรวจตราปริมาณแอลกอฮอล์ก่อนออกเดินทาง
ซึ่งหากฝ่าฝืนมีโทษสถานเดียวคือไล่ออกจากราชการ
พนักงานผู้ปฏิบัติหน้าที่บนรถทุกนาย
ก่อนขึ้นขบวนเนี่ยจะต้องได้รับการตรวจวัด
ในเรื่องของแอลกอฮอล์แล้วก็ตรวจสารสุ่มตรวจสารเสพติด
ซึ่งอันนี้ถือเป็นนโยบายที่เราถือปฏิบัติมาตลอด

เพราะเราถือว่าวันนี้เราต้องสร้างความมั่นใจ
ให้กับผู้ที่ใช้บริการผู้ที่เดินทางว่า
พนักงานทุกคนเราปราศจากแอลกอฮอล์
ปีนี้ทั้งสองหน่วยงานร่วมกันทำงานอย่างหนัก

ให้กับผู้เดินทางกลับในช่วงสงกราน
ซึ่งปีที่ผ่านมาไม่พบปัญหาที่เกิดขึ้นกับประชาชน
และปีนี้จะเป็นอีกปีหนึ่งที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้

ประชาชนก็ต้องระมัดระวังและปฏิบัติตามข้อบังคับ
เพื่อป้องกันเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้น
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน